ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกัน ความรักคนโสดจะมีผู้มีฐานะสูงกว่า หรืออายุสูงกว่ามากเข้ามาสารภาพรัก
คนมีคู่มีครอบครัวแล้วมักมีอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวโกรธง่ายกับคู่ครอง
ขอให้ระวังการพูดจาเป็นพิเศษพูดกันน้อยได้ก็จะเป็นการดี
สุขภาพ ถ้าจะเดินทางไกลขอให้เตรียมยาและเครื่องมือพยาบาลไปด้วยเพราะจะมีการเจ็บป่วยในระหว่างการเดินทาง
โดยเฉพาะอาการผิดปกติของปอด ตับ ม้าม และลำไส้
การเงินรายจ่ายมากกว่ารายรับโดยเฉพาะปัญหาที่เกิด
หรือเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารช่วงนี้ค่อนข้างวุ่นวายเรื่องการเงิน
โดยเงินที่คิดว่าจะได้ก็ไม่ได้ตามกำหนดหรืออาจไม่ได้เลย
การงานไม่ค่อยราบรื่นจะถูกตำหนิถูกต่อว่าในการทำงาน
ถูกใส่ร้ายถูกเพื่อนร่วมงานปัดความผิดมาให้
จึงมักถูกเจ้านายตำหนิในเรื่องที่ไม่ใช่ความผิดหรืออยู่นอกเหนือความรับผิดชอบ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์